เปรี้ยวปากเช็คอินครับผม เกลียดอะต้องอยู่คู่กัน ไม่ให้เขาอยู่กันสองคนละพี่ ไม่ไม่ผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยากฟังด้วยเหมือนกัน
ไม่ไม่ผมอยากผมอยากรู้เหมือนกันถามถาม อยากฟังอยากรู้ ครับ จอยบอกว่าวันนี้ถ่ายรายการยุ่งก็ตั้งใจมาเลย คือวัน
เราถ่ายเปรี้ยวปากค่ะแต่บังเอิญถ่ายสองเทปแล้วเป็นวันที่รถ
ติดมาก ก็จะเสร็จช้ากว่าปกติค่ะ ก็เลยเราสองคนมาถึงก็งานเลิกพอดีค่ะ เออ เกือบเลิกเกือบเลิกจริง ๆ ไปบางพ
ก่อนค่ะ เทปแรกบางพลี เทปสองเมืองทองค่ะ แต่ก็ตั้งใจมาแสดงความยินดีเนาะ คือเราสั่งดอกไม้ไปแล้วเราไม่อยากเป็น นี่ตอบสไตล์พี่จอยมาก ว่าอันนี้ความจริงใช่ไหมคะ ค่ะ ยังไม่ได้สำเร็จเลยยังไม่ได้สำเร็จ ก็คือก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะคะ จริงๆก็ต้องยินดีด้วย คือจะว่า
คือคนรุ่นใหม่ทำทำธุรกิจเร็วอะจะว่าคือมันก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ

โดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ รู้ใช่ไหม โดนงัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ

มีอะไรขอคำปรึกษาไหมคะ ได้คืนมาแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวพี่ก็พี่จอยจะเคยโดนงัดเหรอ ฮะ พี่

ไม่เคยอะไร แล้วพี่เต๋อเคยโดนงัดปะ แช่งกันหรืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เรื่องธุรกิจไม่ใช่เรื่องนัด
ก็จริงๆก็ต้องแบบทุ่มเทมีเวลาให้มันนะ ครับ

จริงจังเลยอะ อ้าว จะให้เล่น

แต่ว่าพอดีพีคละครเยอะ
ไม่มีคนทำเออ วันนี้หลายคนลุ้นมากค่ะว่าจะเห็นพี่จอยมาหรือเปล่า ค่ะ

เป็นก้าวที่สำคัญจริงของทุกคนคือ

จริงเราดีใจด้วยที่พี่จอยมาดีใจที่พี่เต๋อมา

แล้วก็มีเพื่อนเวลามีแบบเนี่ยเพื่อนดาราเดินมาคนหนึ่งเราจะดีใจมาก
รู้สึกแฮปปี้มากเพราะจริงอย่างที่พี่จอยพี่เตย
ข้างในก็มีแค่เคนโอเกต

คิดลุ้นว่าจะมาทันหรือเปล่าครับผมเพราะว่าเพราะว่ารถมันติดมากวันนี้

ใช่ค่ะก็เลยพาเต๋อมาด้วยค่ะ
หมดเวลาแล้วตัวประกอบ ยังเชื่ออ๋อไม่ไม่ไม่คือจริงๆตั้งใจมายินดีกับเล็กอยู่แล้วด้วยครับ

ใช่ เล็กไม่ได้ชวนแต่ก็มา
มาชวน ตกลงคู่ไหนกันเนี่ย ครับ สองใจ

ตั้งแต่ตอนหล่อมากๆนู่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็

ทุกวันนี้พี่ถือว่าประสบความสำเร็จในขั้นแรกนะ

พี่จอยอวยพรหน่อยค่ะธุรกิจ ก็
ถ้าเกิดว่าอยากให้สมัยคนต้องมากินเยอะๆค่ะ
ที่ซอยสุคนธสวัสดิ์สามสิบค่ะ

ก็ยินดีครับเหมือนแบบเราก็มีความเป็นผู้เป็นคนเกิดขึ้นมาในชีวิต
ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือเชื่อว่าเล็กเป็นคนทำอะไรทำจริงจังอยู่แล้ว

ทานกันมันก็ดีอร่อยดี ไหนไหนไหนๆก็เจอจอยรูปรูปทะเลอะค่ะที่คนเข้าใจว่าไปด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วเราไปเที่ยวของเราปะคะ โหคนละคนละคน
ค่ะคือจอยไปเที่ยวหัวหินกับที่บ้าน
ค่ะ เล็กถ่ายเล็กไปถ่ายละครที่ระยองมั้งครับ

น่ารักดีนะคะก็ได้เห็นรูปที่เขาทำ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ ก็น่ารักดีก็เหมือนไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ
แล้วทุกคนทุกความรู้สึกที่ดีจริง

รู้สึกดีๆค่ะ สองคนนี้ไม่ได้เจอกันนานยังคะจอยกับอเล็กหรือว่าเจอกัน เออเจอล่าสุด
ไหว้ครูค่ะ ค่ะ อืม อะไรอะไรเจ้าของร้านฝากร้าน ครับผม ไม่ฝากร้าน

ตอนนี้ก่อนหนึ่งต้องขอบคุณพี่จอยกับพี่พี่เต๋อกับพี่จอยด้วยครับผม
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนวันนี้ครับผมที่มากันเยอะมากๆเลย
แล้วก็ฝากร้านครับผม Monster Beef ครับผมสุคนธสวัสดิ์ซอยสามสิบครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดิ์๓๐ครับผม
สวัสดิ์๓๐ครับผม
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง